มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนสุนัขที่วิ่งตัดหน้ากระทันหันทำให้รถเสียหลักล้ม
ส่วนคนขี่บาดเจ็บนะครับกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่สุนัขที่ถูกชนนั้นนอนตายอยู่บนถนน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งชนสุนัขที่วิ่งข้ามถนนตัดหน้ากระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มแล้วลากสุนัขถลายไปกับพื้นถนนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยหนองจับเต่าตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือพบนางวรรณาบิงส์อายุ สี่สิบสอง ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาด
มีแผลถลอกตามร่างกายใบหน้าปูดบวมนอนอยู่กลางถนน
โดยมีรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายล้มอยู่
และมีสุนัขสีขาวนอนตายจมกองเลือดอยู่ใกล้
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าถนนสุขุมวิท
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุสุนัขตัวนี้ได้วิ่งตัดหน้าอย่างกระทันหัน

และเตรียมหาเจ้าของสุนัขมารับผิดชอบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

บนถนนรามโกมุทหน้าที่ทำการปรายศนีย์ตำบลยี่งออำเภอยี่งอ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปด คน

ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

หลังเกิดเหตุผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส

ให้สอบสวนหาสาเหตุหลังผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถสองแถวเบรกไม่อยู่
ชนรถที่จอดติดไฟแดงบนถนนมะลิวันในพื้นที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
ทำให้รถที่จอดติดไฟแดงได้รับความเสียหาย สี่ คัน มีผู้บาดเจ็บศีรษะแตกหนึ่งคน
ตำรวจสอบสวนนายกิ่งดวงชัยอายุ เจ็ดสิบ ปี คนขับรถสองแถวสายเลยวังสะพุงทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นสัญญาณไฟแดงรถคันหน้าชะลอหยุดแล้วแต่รถสองแถวของตนเองเบรกไม่อยู่
จึงพุ่งชนท้ายรถคันหน้าอย่างจัง
ที่จังหวัดน่านตำรวจสภเมืองน่านเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายน่านท่าวังผา
ในพื้นที่บ้านผาสิงตำบลผาสิงอำเภอเมืองน่าน
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าศูนย์หม่อนไหมช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบห้า

ภายในรถพบนายพานุวัฒน์ชูฤทธิ์อายุสามสิบเก้าปี
คนขับได้รับบาดเจ็บที่คอติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
กู้ภัยช่วยเหลืออยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวออกมาได้ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกทำให้ถนนลื่น

ช่วงแยกบ้านสิงคลองหมาเน่าในพื้นที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธาราม
เจ้าหน้าที่ประสานรถยกใช้สลิงลากขึ้นมาด้านบน
โดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำรถขึ้นมาได้
ภายในรถพบศพนายธนพลเชยสูงเนินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายทราบว่า
หลังจากผู้ตายขับรถไปส่งรองเท้าให้ลูกค้าที่ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธาราม
กำลังขับรถกลับบ้าน แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ ผู้ตายเร่งเครื่องแซงรถของเพื่อนขึ้นไป จู่ๆรถเสียหลักชนกับราวกั้นขอบทางทำให้เสียหลักตกลงไปในคลอง เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง